ไปดูเหตุการณ์ที่อ่างทองคุณผู้ชมค่ะ

หลวงปู่ท่านนี้เนี่ยโมโหมากนะคะ

ผอไม่ยอมแจ้งโรงเรียนไม่แจ้งเลยไปรู้เองค่ะ
ขณะที่กล้องวงจรปิดของโรงเรียนเนี่ย
จับภาพตอนเกิดเหตุเอาไว้ได้ค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
เนี่ยค่ะคือจะเห็นว่าน้องมหนึ่งคือที่ใส่ชุดลูกเสือ
น้องมสามก็ชุดนักเรียนแล้วทั้งคู่ก็หยอกล้อกัน
บานปลายแล้วกลายเป็นการชกต่อยแลกหมัดกันนะคะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยน้องมหนึ่งเอามีดพกแทงรุ่นพี่มสามได้รับบาดเจ็บ
แล้วหลังจากนั้นพอเกิดเรื่องครูพาน้องมสามที่บาดเจ็บ
ไปส่งโรงพยาบาลอ่างทองก็ไม่ได้บอกผู้ปกครอง
ท่านพระครูถาวรวินัยวงศ์ถาวโรเป็นเจ้าอาวาสวัดปลดสัตว์
ก็รอหลานว่าเย็นแล้วหลานไม่กลับสักทีหนึ่ง
หลานอยู่ม๓นะครับหลานคือน้องม๓เนี่ยไม่กลับวัดสักที
ก็เลยให้ญาติไปตามหาที่โรงเรียนถึงได้รู้ว่าไปอยู่ที่โรงพยาบาลอ่างทอง
ก็เลยตามไปดูรู้ว่าหลานบาดเจ็บถูกของมีคมแทงเย็บสองเข็ม
ก็เลยถามถึงผอ.ว่าทำไมถึงไม่แจ้งผู้ปกครองค่ะ เห็นเห็นเด็กบอกว่ามีดใช่ไหม หรืออะไรมีด กิจกรรมมีดที่เขาเตรียม เตรียมมาจากบ้าน แล้วถามผอนี่ผออ้ำอึ้งปัดไม่พูดอะไรให้กระจับเรื่องเกิดตั้งแต่บ่ายสามโมงผมจะต้องให้ฉันเนี่ย
ติดต่อสืบหาเองถึงได้รู้ความว่า หลานนี่ เกิดอุบัติเหตุแทงกันขึ้นมา
ทั้งครูทั้งพอโรงเรียนไม่เคยแจ้งเลย สงสัยข้อนี้ตอบมาสิมันคืออะไร
มาฟังผอหน่อยค่ะผอนายถิติวุฒิกิ่งแก้วนะคะ
บอกว่าที่แจ้งผู้ปกครองช้าเพราะเป็นห่วงเด็ก
ก็เลยรีบเอาเด็กส่งโรงพยาบาลก่อนค่ะ
เอาเด็กก่อนไปที่ทางนำเด็กส่งโรงพยาบาล
ไม่เกี่ยวเลย มันต้องแจ้ง
ส่วน นักเรียนชั้นมสามที่บาดเจ็บ

บอกว่าน้องมหนึ่งเดินมาต่อยแขนเขาก่อน

แล้วน้องมหนึ่งเนี่ยก็หยิบมีดมาแทงเขาค่ะ รุ่นมหนึ่ง มันเดินมาต่อยแขนก่อนแล้วก็ต่อยกันไปต่อยกันมาแล้ว
วันนี้ครูก็เชิญผู้ปกครองทั้งสองฝ่าย
มาพูดคุยร่วมกันกับฝ่ายปกครองสหวิชาชีพด้วยนะคะ

เล่าบอกว่าไปเล่นต่อยกันแล้วหยอกล้อกัน
มันก็บานปลายมีปัญหาทะเลาะกัน
แล้วก็ เอา อาวุธ มีด แทงกันได้รับบาดเจ็บก็อยากจะ ขอโทษ นะคะเล่นตอน แรกก็เล่น กัน ทีนี้ก็เล่น
แล้วก็เขาเองไม่ตั้งใจให้เป็นแบบนั้นค่ะ
เล่นตอนแรกก็เล่นกัน ทีนี้ก็เล่นเอาจริงกันแล้วก็ เป็นอย่างนั้นนะครับ
อยากจะขอโทษเพราะไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นอย่างนั้น
แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะว่านี่โรงเรียน
แล้วเด็กเนี่ยเอาอาวุธแบบนี้เข้ามาในโรงเรียนได้ยังไง
อันนี้ก็ต้องฝากโรงเรียนคิดต่อด้วยนะคะ
ขณะที่พระครูถาวรวินัยวงศ์บอกว่า
เบื้องต้นพ่อแม่สองฝ่ายก็พูดคุยเรื่องค่าเสียหายกัน
เดี๋ยวถ้าคุยกันไม่ได้ก็คงต้องไปแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
ขณะที่ผอโรงเรียนบอกว่า
ผู้ก่อเหตุก็ต้องโดนทำโทษภาคทันตามกฎระเบียบของโรงเรียนค่ะ